ข่าวแรกวันนี้ไปดูคลิปเตือนใจกันก่อน
เขาเอาเครื่องกั้นลงแล้วแต่ว่ายังจะไปอีกเนี่ยไปดูคลิปนี้เลยครับ

เป็นคลิปที่ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาออกมาโพสต์เองเลยคุณผู้ชมในเฟซบุ๊ก
เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเลยนะคนที่ขับขี่รถไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์
คุณต้องระวังแล้วก็ต้องเคารพกฎคุณผู้ชมเห็นในภาพใช่ไหมเครื่องกั้นมันลงแล้ว
มันลงมาแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนหกโมงห้าสิบเจ็ดนาทีตอนเย็นนะฮะเกือบทุ่มของสามตุลาคม
รถไฟด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบสอง ยะลากรุงเทพวิ่งมานะผ่านตรงนี้สถานีช่องเขา
สายใหญ่ที่นครศรีธรรมราชมีรถจักรยานยนต์คันนี้ขับฝ่าเครื่องกั้น
ฝ่าสัญญาณไฟและจังหวะเดียวกันรถไฟมาพอดีชนกระแทกเข้าไป
เด็นออกมาบาดเจ็บนอนดิ้นอยู่ในน้ำตรงนั้นแหละครับ
การรถไฟเขาบอกว่าต้องการจะเอาคลิปนี้มาบอกให้ทุกคนระวัง
ต้องทำตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพราะคุณอาจจะไม่แค่บาดเจ็บเหมือนผู้ชายคนนี้เห็นไหม
นอนดิ้นเจ็บอยู่ในน้ำนะฮะ ถ้ามันถูกชนแบบเต็มยังไงก็เสียชีวิต
ใช่ค่ะ แต่นี่คือมันชนที่บริเวณยางของรถด้านหน้าพอดีก็กระเด็นไปนะครับ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้ชายคนนี้เขาบาดเจ็บนะฮะไม่ได้เสียชีวิตแต่ว่าก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
สำหรับคนที่คิดว่าเราผ่านได้เราสามารถตัดหน้ารถไฟได้
เราปลอดภัยมันไม่เสมอไปนะครับคุณผู้ชม